นะครับนะครับ ภูมิใจในในในการทำหน้าที่ของ ของครูนุ่มนะครับเนี่ยผมในฐานะหน่วยในพื้นที่ให้ให้กำลังใจนะครับ ไปก็แสดงความเสียใจกับกับแม่ด้วยนะครับ
พี่ครับถ้าว่าวันนั้นถ้าครูหนุ่มไม่เข้าไปปกป้องงั้น คิดว่าความสูญเสียนี่
ความสูญเสียมันมัน จะยิ่งใหญ่และก็มากมายกว่านี้นะครับ เพราะว่า ในห่วงการฝึกนี้จะมีนักเรียนนะครับนักเรียน
ถ้าเกิดครูหนุ่มไม่เข้าไปตัดสินใจช่วงจังหวะนั้นนะครับ ก็เหตุการณ์อาจจะเลวร้ายกว่านี้นะครับ จะมีการสูญเสียมากกว่านี้ครับ
เขาว่าความความว่าว่าสูญเสียมากกว่านี้ เอ่อระหว่างฝึกนี้แสดงว่าอยู่ในกลุ่มตรงนั้นก็หลายคนใช่ไหมครับ
หลายคนหลายคนครับก็จะขึ้นแนวไปหลายหลายคน นะครับ
ครับ แต่ว่าเลี้ยงไอ้นุ่มมา คือที่เล่นที่นุ่มนะ เลี้ยงมาตั้งแต่แบบโบ ในกรณีที่ว่าลุง
ปกติยกไปหน่อยสิ

ตอนเย็นเมื่อวานเอ้ยตอนเช้า
But job, job ของใจเขามันนักได้บ่
แม่นี่ไม่ได้รับแจ้งโดยสายต้นเหตุนะ

เขาก็บอกว่า เขาชื่อเล่นชื่อนุ่มนะ

น้องเตี้ยเลยน้องตายเลย แค่นั้นก็ไม่พอ ไม่มีอะไรที่จะสูญเสียไป เนื้อกว่านี้เลย

แม่มั่นใจอย่างหนึ่งว่า มั่นใจในความดีของหนู
นุ่มไม่ใช่คนเกย์ไม่ใช่คนเลว
หวังว่าทางออกบ้านเก่าของเรา
ว่า อะไรจะเกิดขึ้น

นี่ในความคิดของแม่นะ
เพราะว่า ในฐานะว่า
นุ่มเป็นคนดี
แกอยู่ที่ไหนตามใจ
ก็นุ่มนี่แหละ ว่า มันไม่

มันก็อุบัติเหตุ ไม่ เชื่อ คุณ เอ่อคุณแม่ก็เชื่อว่า

อืมเมื่อวัน เมื่อวันจันทร์ที่หยุดไปอะค่ะ เหรอ
ส่วนใหญ่นี่ลูกผูกพันกับพ่อมากน้อยขนาดไหนครับ
ไม่
เห็นว่าเวลาไปไหนมาไหนจะไปกับคุณพ่อบ่อย

เห็นว่าลูกก็ชอบไปเวลาไปตกกุ้งตกอะไรกับ

ทำหน้าที่อย่างรูปอ่า